ท่านผู้ชมครับวันนี้สารดีกามีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ
ในคดีเสือดำของนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกนะครับ
วันนี้ศาลจังหวัดทองผาภูมิที่กาญจนบุรีนัดอ่านคำพิพากษาศาลดีกาคดีเสือดำนะครับ
รวมทั้งไก่ฟ้าหลังเทาด้วยซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนที่นายเปรมชัยกับพวกเนี่ย
ร่วมกันเข้าไปล่าสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์สงวนนะครับในป่าทุ่งใหญ่นะเลสวนด้านตะวันตก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
วันนี้นายเปรมชัยกรณสูตรวัยหกสิบเจ็ดปีประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
สารนัดอ่านคำพิพากษาเก้านาฬิกา ก็จะมีการปิดตาข้างซ้ายมาด้วยนะครับ
ส่วนจำเลยคนอื่นมีนายยงโดดเคลือจำเลยที่สองนะครับ
ที่เป็นคนขับรถของนายเปรมชัยมีนายธานีทุมมาศจำเลยที่สี่
ที่เป็นพรานป่าที่เข้าป่าวันนั้นนะครับวันนี้มาฟังคำพิพากษาของศาล
มีนางนาธีเรียมแสนที่เป็นจำเลยที่สามที่เป็นแม่ครัวที่เข้าไปในป่าในวันนั้นด้วยเนี่ย
สารอุทธรณ์ตัดสินจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนปรับ สี่หมื่น บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
นางนาธีก็เลยไม่ได้ต่อสู้ในชั้นดีกานะครับมีผู้ที่ต่อสู้ในชั้นดีกาสามคน
นายเปรมชัยก็มาสารตามนัดนะครับสารอ่านคำพิพากษา ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณสามสิบนาทีนะครับ
คำพิพากษาที่ออกมาศาลดีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าดีกาของจำเลยทั้งสามฟังไม่ขึ้น
และไม่มีเหตุต่อการรอการลงโทษ พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ คงโทษจำคุกนายเปรมชัยสองปีสิบสี่เดือน
นายยงสองปีสิบเจ็ดเดือนและจำคุกนายธานีสองปียี่สิบเอ็ดเดือน
สารดีกาพิพากษายกฟ้องเฉพาะข้อหาร่วมกันรับไว้ซึ่งซากสัตว์ป่า
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามาตราห้าสิบห้านะครับเพราะมีกฎหมายใหม่ออกมาให้ยกเลิกกฎหมายเก่า
แต่อัตราโทษในการจำคุกยังคงเท่าเดิม
หลังเสร็จสิ้นการอ่านคำพิพากษาเจ้าหน้าที่ได้คุมตัวนายเปรมชัยและพวกขึ้นรถเรือนจำ
อำเภอทองผาภูมิที่จอดอยู่ด้านหลังศาลนะครับเพื่อเดินทางไปยังเรือนจำอำเภอทองผาภูมินะฮะ
นี่นะครับขณะที่ทีมทนายความของนายเปรมชัยเนี่ยบอกว่านายเปรมชัยก็น้อมรับคำตัดสินของศาลนะครับ
ขณะเดียวกันทางรักษาการอัยการจังหวัดทองผาภูมิ นายกฤตสินช่วยศรีบอกว่ากรณีที่นายเปรมชัยวันนี้เดินทางมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาจะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนกับอาการป่วย
มีผ้าปิดตาข้างซ้ายมานะครับ ก็เดินถือไม้เท้าด้วยนะฮะเพื่อประคองตัว แล้วมีการระบุว่ามีอาการเป็นโรคผิวหนังและโรคเบาหวาน
เรื่องนี้ทางอัยการจังหวัดทองผาภูมิบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับทางรัชทัณฑ์นะครับ ในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังระหว่างถูกจำคุกจะเป็นไปตามมาตรการของเรือนจำ
ผู้ต้องขังมีสิทธิ์ในการขอเข้ารับการรักษาพยาบาลที่เรือนจำได้ แต่ก็ต้องไปเป็นไปตามมาตรการต่างๆของทางราชทัณฑ์นะฮะยืนยันว่าจะไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับ
วันนี้สารอ่านคำพิพากษาเกี่ยวกับเรื่องการเข้าป่าไปล่าสัตว์ป่าสงวน แต่คุณเปรมชัยยังเหลืออีกสองคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นคดีเดียวนะครับในวันนี้อีกสองคดีเนี่ยก็คือคดีเสนอสินบนให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐแลกกับการไม่ดำเนินคดีล่าสัตว์ป่า
ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบพิพากษาไปแล้วนะครับคือจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาตอนนี้อยู่ในชั้นฎีกาในการสู้คดี
อีกคดีหนึ่งคือคดีเรื่องของการมีอาวุธปืนมีปืนยาวไรเฟิลไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญา ซึ่งคุณเปรมชัยขอต่อสู้ในชั้นฎีกาอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ทีนี้ค่ะเมื่อในส่วนของคดีนี้มาถึงศาลสูงสุดศาลฎีกาศาลได้อ่านคำพิพากษาแล้ว
คนที่ทีมข่าวของเราอยากจะคุยด้วยมากที่สุดก็คือหัวหน้าวิเชียน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยกับพวกค่ะ
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน
เนื่องมาจากพระราชดำริคือท่านก็เป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มในคดีนี้นะคะ
แต่เราก็ไม่ได้เจอหัวหน้าวิเชียนเพราะว่ากำลังนำเจ้าหน้าที่ออกเดินสำรวจผืนป่า
ก็ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็ติดต่อไม่ได้ค่ะแต่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่า
พอรู้คำตัดสินหัวหน้าวิเชียนก็ไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลอะไร
ก็ยังทำตัวปกติเพราะว่ายังทำงานปกติค่ะ
แล้วก็นำทีมเจ้าหน้าที่ไปสำรวจป่านะคะก็คือปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเลย
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวคู่ขนานกันไป
ตั้งแต่นายเปรมชัยกับพวกถูกจับกลุ่มตั้งแต่แรกมันจะมีภาพในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ที่ยกมือไหว้แล้วก็โค้งตัวนอบน้อมอะค่ะครับ
จำได้ไหมคะภาพนี้พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลค่ะ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวนคดีล่าเสือดำ
ภาพที่เราขึ้นแฟมภาพก็คือภาพในอดีตมันจะมีจังหวะที่ท่านเนี่ยยกมือไหว้แล้วก็นี่นี่น้อมตัวลงไปเยอะแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นคนก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหแล้วคดีจะคืบไหมเนี่ย
ถูกคอรหามากว่าจะช่วยเหลือทางคดีไหมถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
วันนี้ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ท่านยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายในเมื่อกระทำความผิดการจะไหว้หรือไม่ไหว้ไม่ได้ส่งผลทำให้ข้อกฎหมายเปลี่ยนแปลงไป
ที่ผ่านมาตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อมอย่างชัดเจนเพื่ออุดช่องโหว่ไม่ให้มีการฟ้องกลับแต่ยอมรับว่ามีการกดดันมีความกดดันในการทำคดี
เพราะช่วงแรกหลักฐานมันน้อยความกดดันที่ว่านี้คือเรื่องของพยานหลักฐานค่ะ ผู้ใต้บังคับบัญชาและครอบครัวก็กดดันเหมือนกันนะ ครับ
แต่พอตำรวจทำสำนวนส่งฟ้องอายการแล้วอายการสั่งฟ้องตามที่ตำรวจดำเนินการก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำคดี
พยานหลักฐานสำคัญก็คือซากสัตว์ป่าซากอื่นๆหลักฐานที่ตำรวจยึดได้ส่วนคำพิพากษาจะออกมาเป็นอย่างไรก็คืออำนาจของศาลในการพิจารณาค่ะ
พนักงานอายการฟ้องผมก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับนะฮะเพราะว่าตำรวจไม่ได้ไปยุ่งกับกระบวนการ
มันไม่ได้เป็นเหตุให้กฎหมายมันเปลี่ยนนะครับ
ยังไงตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่ดีนะครับ
พลตำรวจเอกศีวราก็บอกว่าคดีเสือดำ
ถือเป็นแบบอย่างให้กับตำรวจรุ่นน้องในการวางแนวทางนะคะ
เป็นการวางแนวทางในส่วนของผู้กระทำความผิด

ว่าเวลาตำรวจทำงานเนี่ย

ตำรวจเองก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็รักกัน

ก็ไม่คิดว่านายเปรมชัยจะมาโกรธเคืองอะไร
เพราะคดีนี้ตำรวจก็ทำไปตามพยานหลักฐานและตามหน้าที่
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวไปคุมขังในเรือนจำแล้วนะฮะ ค่ะ
นายเปรมชัยนี่เป็นนักธุรกิจใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
วัยหกสิบเจ็ดปีนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
นี่คือแถลงการที่ออกมาในวันนี้ของทางอิตาเลียนไทยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมทางธุรกิจ
โดยออกแถลงการชี้แจงว่าคำพิพากษาของสารดีกาที่ออกมาในวันนี้
ไม่ได้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานและการบริหารธุรกิจของบริษัทอิตาเลียนไทย
โดยบริษัทได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหารที่มี สิบหก คน
บริหารงานมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพัน

และทางบริษัท ได้แต่งตั้งนายธรณิตกรรณสูตรเป็นรักษาการประธานบริหารแทนนายเปรมชัยในขณะนี้
โดยยืนยันว่าคำพิพากษาจำคุกนายเปรมชัย
ไม่ได้ทำให้บริษัทลดประสิทธิภาพในการทำงาน
นี่แง่มุมของทางธุรกิจนะครับที่วันนี้ทางบริษัทได้แถลงการออกมานะฮะ ค่ะ